พูดถึงปลาพูดถึงปลานี่ช่วงหน้าฝนนะคะ
น้ำมาปลาก็มาด้วยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก

เพราะปลามันก็อยู่ในน้ำจับขายกันเป็นล่ำเป็นสรรเลยล่ะคุณผู้ชม

เจอคนน่ารักให้รีบทักและขอไลน์

เหรอนี่คุณจะไปทักขอไลน์อะไรก็ช่างนะ
มาดูอันนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้แม่น้ำโขงค่ะ
มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้ลำน้ำสงคราม
ในพื้นที่ท่าบ่อสงครามอำเภอศรีสงคราม
จังหวัดนครพนมเพิ่มขึ้นไปด้วย
สิ่งที่ตามมาก็นี่แหละค่ะปลาหลากหลายชนิดเลย
อุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ถือว่าแม่น้ำโขงนะ
เป็นแหล่งที่มีพันธุ์ปลามากนะคะ
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานด้วย
แล้วก็ช่วงฤดูฝนทุกปีตามธรรมชาติ
น้ำโขงก็จะมาอบพยพมาวางไข่ในพื้นที่นี้

ก็มาแปรรูปเป็นปลาตากแห้งนะคะ
แล้วก็ยังทำปลาส้มบ้างก็มี

กลายเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัด

มันอร่อยมากจนต้องกลับบ้านแล้วล่ะ

เชื่อไหมว่าสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร

กว่า สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทต่อครอบครัวเลยนะคะ

และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการส่งขายตลาดปลาด้วย
เพราะว่าปลาที่ได้จากลำน้ำโขงนี่มีหลายชนิดจริง
ปลาน้ำจืดอย่างเช่นปลาบึก

หรือปลาแค่ ปลานางปลาเพาะปลาโจกปลาคางโอเยอะเลย
ราคาก็มีตั้งแต่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทถึง สามร้อย บาทก็แล้วแต่ชนิดไปนะคะ
ทำให้เงินหมุนเวียนสะพัดกว่าแสนบาทเลยคุณผู้ชม
อยากจะให้ไปดูปลาของที่ลำน้ำโขงที่เขาจับได้เนี่ยตัวใหญ่ขนาดไหน

นี่เห็นไหม

แทบจะอุ้มไม่ไหวนะตัวนึงเนี่ยสิบกิโลขึ้นแล้วดูสดแบบนี้เลยนะ

ใช่ค่ะปลาบึกเลยก็ตามนะเยอะแยะเนี่ยดูสิ
นี่ใช่ปลาจริงเหรอหรือว่าตุ๊กตาตุ๊กตุ๋นไม่ใช่นะ
ปลาสดจริงนี่แหละคุณ
ทำให้เห็นว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงนะคะ
แล้วก็ทุกวิกฤตเป็นโอกาส
แม้ว่าฝนจะตกลงมาน้ำมันจะเยอะจะเจิ่งนอง
บางพื้นที่จะท่วมขังแต่ว่ามันก็มีสิ่งดีมาในช่วงแบบนี้แหละ
ในหลายพื้นที่นะครับเวลาน้ำท่วงน้ำท่วมเขาก็ยึดอาชีพประมงหาปงหาปลานี่แหละครับ
เป็นรายได้เสริมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันคุณผู้ชม